ทุกผู้ชมครับการบอกจะกลับบ้านของคุณทักษิณในครั้งนี้นะครับ
ทำให้อดีตสอสอพัก เพื่อไทยนะฮะหรือว่าสอสอพักเพื่อไทยในปัจจุบัน
หรืออดีตสสสมัยไทยรักไทยของคุณทักษิณ
หลายคนนะฮะนี่อย่างคุณอดิษรเพียงเกตก็สมัยไทยรักไทย
ใช่ นะฮะคุณจตุรนฉายแสงนะครับอดีตสสสมัยไทยรักไทย
ตอนนี้เพื่อไทยในยุคปัจจุบันณขณะนี้ได้กลับมาเป็นสอสอกันอีกครั้งหนึ่ง

หลายคนก็โดนบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอะไรกันไปก็มีในช่วง เวลานั้นตอนตั้งแต่ตอนยุบพรรคตอนนู้นนะครับ นี่ฮะวันนี้หลายคนก็บอกว่าก็ดีใจนะฮะ โดน กันไปแบบเต็ม ๆค่ะ
ที่คุณทักษิณเนี่ยจะกลับบ้านนะครับทีนี้กรณีที่คุณจตุพรพรมพันธ์เนี่ย
อดีตแกนนำนปชนะฮะ เมื่อก่อนก็เคยเป็นสอสอด้วยนะฮะ
ของพลังประชาชนนะฮะวิเคราะห์ว่าสถานการณ์มันอาจจะบานปลายนะ
ถ้าเกิดคุณทักษิณกลับมา แล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการข้ามขั้วจัดขั้วรัฐบาลต่างๆนะครับ
คุณอดิศรเพียงเกตนะฮะสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยนะครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าการวิเคราะห์ของคุณจตุพรเนี่ยนะ
คือคุณทักษิณกลับมาเนี่ยหลายคนดีใจเพราะว่าประสบชะตากรรมแบบมากมายเหลือเกิน นะ ค่ะ
เป็นนักการเมืองไทยเป็นอดีตนายกที่ เจอเจอการกระทำมากที่สุดเนี่ย
เพราะฉะนั้นที่คุณจตุพรออกมาวิเคราะห์แบบนี้คุณอดิศรบอก
ผมเนี่ยลบชื่อจตุพรออกจากสมุดโทรศัพท์ไปแล้ว แม้แต่ชื่อยังไม่อยากจะเอ่ยถึงเลย โอ้โห
เอาเป็นว่าบอกแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจกันกันแล้วกัน อืม ตอนแรกท่าน
มาก่อนยี่สิบหกซะด้วยซ้ำไปแต่บังเอิญว่ามันมีอะไรไม่ทราบ
นะแต่ว่าวันนี้ก็มาลงเลยสนามบินดอนเมืองเลยดิ
ตรงที่ผมตีกอล์ฟอะ ก็ยินดีต้อนรับท่านนะ หลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็นวันเดียวกับที่จะมีการโหวตนายก ไม่ไม่ทราบไม่ทราบอันนี้ด้วยความเคารพไม่ทราบเอาเถอะให้ท่านกลับมาเถอะ วันที่สิบนี้จะ
ผมเนี่ยอยู่ในใจท่านอยู่แล้วท่านอยู่ในใจผมอยู่แล้ว
แต่ว่าผมจะเข้าใกล้ได้หรือเปล่า ไม่ไม่
ท่านอยู่ที่ไหนก็ไปเยี่ยมแหละครับเพราะว่าผมรัก
ผมคิดว่าผมก็ท่านเป็นอดีตนายกที่พวกเราให้ความเคารพ
มีผลงานที่ดี มีสุขภาพแข็งแรงมาเป็นคุณตา
ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือ
เราเอาประสบการณ์ที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ประสานงานปรึกษาหารือกับทุกฝ่าย
เพื่อนเก่าคุณจตุพรเขาก็บอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลามไป
ผมผมคนนี้ผมผมดีลิทออกจากโทรศัพท์แล้ว คือ

คุณจตุรนฉายแสงนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ
อดีตสสไทยรักไทยนะฮะบอกว่า
พักเพื่อไทยเนี่ย บอกว่าเพิ่งรู้จักสื่อนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังแสดงความเห็นไม่ถูกเหมือนกัน
ในพักก็ไม่มีใครรู้ว่าจะกลับมาแบบไหนอย่างไรนะครับ
แต่คุณทักษิณเคยพูดไว้ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคการเมือง

แต่ส่วนตัวยอมรับว่าตื่นเต้นนะฮะ
ในพักยังไม่ได้คุยกันว่าจะไปต้อนรับแบบไหนหรือไม่อย่างไร

ก็ท่าน เคยพูดไว้ว่าจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวกับพรรคการเมือง
แล้วก็ไม่มีอะไรมาเกี่ยวกับการออกกฎหมาย
ส่วนเรื่องจะมาเมื่อไหร่ยังไงเราก็ไม่ทราบมาก่อน

ก็ไม่ ไม่ค่อยมีใครทราบ

ตื่นเต้นไหมคะ ก็ก็

ต้องไปต้อนรับอะไรไหมคะท่าน

นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สสแพร่พักเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ทวีตรูปตัวเองขณะสเก็ตภาพของคุณทักษิณ
พร้อมอวยพรวันคล้ายวันเกิด
บอกขอบคุณมากครับหมอ
วันนั้นก็วาดรูปไปให้คุณพิธาใช่ไหม ใช่ค่ะ
ตอนที่คุณพิธาเดินออกจากที่ประชุมรัฐสภา ที่โดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัตรสสเชียงใหม่พักเพื่อไทยนะครับ
โพสต์ภาพถ่ายคู่กับคุณทักษิณ พร้อมข้อความอวยพรคุณทักษิณ
สุขสรรค์วันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี ท่านนายกดรทักษิณชินวัตรนายก
ที่อยู่ในดวงใจคนไทยตลอดมา นี่นะฮะอ้าวนี่สสพรรคเพื่อไทยก็
อวยพรวันเกิดคุณทักษิณกันแล้วก็มีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางกลับมานะฮะ